กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ

สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ก็ขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานว่า
ในการอภิปรายเรื่องร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีพศ
ซึ่งมีวงเงินรวม สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้น
ผมชอบอย่างยิ่งครับท่านนายกรัฐมนตรี
ได้กล่าวถึงหลักการในการจัดทำร่างนโยบายฉบับนี้นะฮะ
มีเป้าหมายให้ประเทศ ได้รับการพัฒนาฟื้นฟู
จากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและทรัพยากรมนุษย์
ความมั่นคงสิ่งแวดล้อมโดยมุ่งเน้นครับท่านประธาน
ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
มีการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพตลอดช่วงชีวิต
ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งวัยกลางคนจนกระทั่งวัยชรานะฮะ
ให้มีหลักประกันและความคุ้มครองทางเศรษฐกิจสังคม
อันนี้สำคัญนะฮะทั้งผู้สูงวัยผู้พิการและเด็ก
ได้รับการดูแล และช่วยเหลือจากสวัสดิการภาครัฐอย่างทั่วถึง
และเป็นธรรม ให้เศรษฐกิจมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
และกระจายประโยชน์สู่ประชาชนทุกกลุ่ม แต่ท่านประธานครับ
ก็เสียดายครับ เรื่องดีๆอย่างนี้
กับแกนนำพรรคฝ่ายค้านไปตั้งฉายาร่างกฎหมายฉบับนี้ว่า
เป็นขอทานจัดงานวันเกิด เป็นการด้อยค่าครับท่านประธาน
ฝ่ายค้านไม่น่ามาด้อยค่า ในเงินที่จะไปถึงมือท่านประชาชน
เพื่อที่จะช่วยเหลือตามที่ผมได้กล่าวไปแล้ว
โดยเฉพาะไม่ว่าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการคนละครึ่ง
และเงินช่วยเหลือต่างๆทั้งหลาย ไปด้อยค่าเป็นขอทานจัดงานวันเลี้ยงวันเกิด
พูดทำไมครับ ในประเด็นที่สองครับท่านประธาน
แก่นำพักฝ่ายค้านอีกท่านหนึ่ง ก็ไปเปรียบเปยว่าเหมือน
งบช้างป่วยที่ปรับตัวไม่ได้ ผมขออนุญาตแก้ต่างแทนนะครับว่า
ช้างตัวช้างนี้ไม่ได้ป่วยฮะแม้จะพบสารพัดโรค
ที่กระนำเข้ามาอย่างรุนแรง ท่านนายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา ก็ยังดูแลขับเคลื่อนประเทศไทย
ซึ่งเสมือนช้างที่ทรงพลังได้เดินหน้าฝ่าวิกฤตไปได้
เมื่อนั้นมาไม่ได้ขนาดนี้แหละครับ หลังจากเลือกตั้งมาก็สามปีเข้าไปแล้ว
จะเข้าปีที่สี่แล้ว ดังนั้นก็ถือว่า
เป็นช้างที่ปรับตัวได้อย่างดีฮะพร้อมที่จะต่อสู้กับวิกฤตทุกอย่างนะครับ
ภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านประธานครับ
สสพรรคฝ่ายค้านประกาศจะโหวตคว่ำงบประมาณฉบับนี้ ผมก็ ไม่เป็นไรครับ
ท่านมีเงินเดือนท่านมีเงินประจำตำแหน่งกันทุกคน ท่านก็ไม่กลัวจะเดือดร้อนแล้วครับ
แต่ประชาชนที่รอความช่วยเหลือจากงบประมาณฉบับนี้ ท่านเดือดร้อนกันครับ
ท่านไม่มีเงินเดือนครับท่านไม่มีเงินตำแหน่ง ดังนั้น ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
ที่จะไปโหวตสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชน โดยเฉพาะในงบประมาณนั้น
มีงบประมาณรายจ่ายการลงทุนถึง หกแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เงินนี้จะไปลงทุนพัฒนาเศรษฐกิจ
สร้างงานสร้างความเจริญขึ้นมาก็จะกระทบไปหมดครับ
แต่ผมเชื่อครับว่าสสที่รักประชาชนมุ่งมั่นดูแลให้ประชาชนได้งบประมาณนั้น
จะช่วยกันโหวตให้ร่างฉบับนี้ผ่านไปนะครับ ท่านประธานครับเพราะอะไรครับ
เพราะงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ก็เปรียบเหมือนสายฝนที่พร่างพรมโปรยปลายทั่วทั้งแผ่นดิน
อำนวยความสดชื่นชื่นฉ่ำให้ชีวิตชีวาให้กับประชาชน
ทั้งแผ่นดินที่รอคอยนะครับความช่วยเหลือจากรัฐ
ผ่านงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
งบประมาณนี้ก็เท่ากับต้อนรับนะฮะท่านประธาน
รัฐบาลจะเปิดประเทศเต็มรูปแบบในวันที่หนึ่งมิถุนายน
แล้วนะฮะก็ในวันพรุ่งนี้ ก็จะทำให้การท่องเที่ยวเราเต็มรูปแบบ
ทททก็คาดว่าอาจจะมีโอกาสดึงเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างชาติมา เจ็ดถึงสิบ ล้านคนนะฮะ
เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นมาสอดรับกับนโยบายได้
เราก็ต้องสร้างความเข้มแข็งของเราก่อนนะ
เพราะเราไม่ใช่ช้างป่วยนะฮะ เราเป็นช้างที่กำลังมีพลัง
ช้างที่จะเดินหน้าไปสู่ความมั่นคงยั่งยืนนะฮะ
ท่านประธานครับ นโยบายที่ทางท่านนายก ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นำเสนอมานั้น
ผมชอบหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการให้ความสำคัญกับการให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อน
การแก้ไขความยากจนแบบพุ่งเป้า
นะฮะ อันนี้ท่านประชาชนก็จะได้ผลประโยชน์จากงบประมาณนี้
ทำให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม
ท่านประธานต้องดูยุทธศาสตร์ฮะ รัฐบาลได้ทุ่มเทยุทธศาสตร์ไป
เป็นจำนวนเงินถึง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท
คิดเป็น สิบเจ็ดจุดสอง ของงบประมาณแผ่นดิน
เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัยนะครับ ได้มีประโยชน์จากงบประมาณนี้นะฮะ
โดยการที่เสริมสร้างคนให้มีสุขภาวะที่ดี
ใช้งบประมาณถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะ

ปฏิบัติหน้าที่ของอสมหมอประจำบ้าน
ไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านคนนะฮะ
แล้วก็ ยังพัฒนาศักยภาพชีวิตคนตลอดช่วงชีวิต
ใช้เงิน สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท
ท่านประธานครับสนับสนุนอาหารเสริมนมให้กับเด็ก
ตั้งหนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ด หมื่นคน

แล้วก็เด็กก็จะได้อาหารกลางวัน
ไม่น้อยกว่า สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คน
จากงบประมาณที่เรากำลังจะพิจารณานี้
แล้วสิ่งอันหนึ่งครับยุทธศาสตร์ที่ผมชอบ
ท่านนายก กำหนดไว้ก็คือ
ด้านการสร้างโอกาสและเสมอภาคทางสังคม
ใช้งบประมาณ สอง เจ็ด เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท
คิดเป็นเงินมากที่สุดนะ ยี่สิบสามจุดเก้า

เพื่อให้สวัสดิการพื้นฐานอย่างทั่วถึง
เป็นธรรมสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำของสังคมครับท่านประธาน
สร้างหลักประกันสุขภาพให้คนตั้ง สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนคน

ประชาชนได้หลักประกันสุขภาพ ตั้ง สี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนคน
ท่านประธานนะความเสมอภาคด้านการศึกษาก็สำคัญนะฮะ
ก็รัฐบาลก็จัดการสนับสนุนในงบประมาณนี้ฮะ
ให้การศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนจบพื้นฐาน เก้าล้านหกแสนแปดหมื่น คน

และยังส่งเสริมการกระจายอำนาจให้องค์กรท้องถิ่น
โดยมีงบจัดสรรไปให้ถึง สามแสนสี่พันสามร้อยห้าสิบหก ล้านบาทนะฮะ
ก็จะช่วยเรื่อง ให้ความเข้มแข็งกับ องค์กรส่วนท้องถิ่น

ผมอยากจะขออนุญาตกราบเรียนว่า
โดยเฉพาะมีงบอีกกระทรวงหนึ่งนะฮะ
งบกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ซึ่งงบกระทรวงมหาดไทยนั้น
ท่าน พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ท่านก็ได้จัดทำงบประมาณกระทรวงมหาดไทยนั้น
ได้รับเงิน สามแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
ท่านกำหนดไว้ดีครับท่านประธาน
วิสัยทัศน์นั้นของกระทรวงนี้ก็คือ
มุ่งให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี

เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน
บนฐานหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ

ซึ่งงบประมาณกระทรวงมหาดไทยนั้น
พันธกิจ ก็ชัดเจนฮะ
ใน การรักษาความสงบเรียบร้อย

ซึ่งมีผลงานมาตลอดสามปีแล้ว

เสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนเศรษฐกิจฐานราก
อันนี้ประยักษ์ประจักษ์ชัดเจนฮะ
ตอนนี้ในชนบทเราเข้มแข็ง
ส่งเสริมพัฒนาเมืองและโครงสร้างพื้นฐานและ
สุดท้ายส่งเสริมสนับสนุนการบริหารราชการในระดับพื้นที่
อันนี้ก็เป็นงานที่กระทรวงมหาดไทย
จะดำเนินการจากงบประมาณเหล่านั้น
ซึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือผลสำลิดฮะ
ผลสำลิดของกระทรวงมหาดไทยนั้นจากการใช้งบประมาณ
เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
มีความปลอดภัย เมืองมีการพัฒนา
ผู้ประกอบเศรษฐกิจฐานรากมีรายได้เพิ่มขึ้น
และมีความพร้อมรับมือกับสาธารณภัย
เกิดอะไรขึ้นกระทรวงมหาทัยดูแลได้หมดครับ
ดังนั้นกระทรวงมหาดไทยนั้นยังมียุทธศาสตร์ไป
เพื่อที่เพิ่มโอกาสเสมอภาคทางสังคมนะฮะ
แล้วก็ยุทธศาสตร์เรื่องการเติบโตคุณภาพชีวิตกับสิ่งมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ไม่ว่าการอนุรักษ์ฟื้นฟูป้องกันทรัพยากรธรรมชาติ
บูรณาการการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำใช้เงิน สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน นะฮะ
ส่วนดูแลอนุรักษ์ต่างนั้นใช้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
ก็เป็นประโยชน์เพื่อประชาชนเพื่อสิ่งแวดล้อมสังคมเราทั้งสิ้น
อันนี้อยู่ภายใต้ ท่านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาท่านดูแล
ท่านประธานครับเวลาผมต่อไปได้อีกนิดหน่อยนะ
ผมขออนุญาตจะจบแล้วนะนาทีสุดท้ายก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า
ท่านหัวหน้าพรรคครับพลังประชารัฐ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านได้ กล่าวไว้เลยฮะ ยืนยันว่า พรรคพลังประชารัฐจะสนับสนุน
เห็นด้วยกับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
เพราะเห็นเป็นเหมือนสายฝนที่พร่างพรมฮะผมขออนุญาตย้ำอีกครั้ง
โปรยปลายทั่วทั้งแผ่นดิน อำนวยความชื่นสดชื่นชื่นฉ่ำ
มีชีวิตชีวาให้กับประชาชน ทั้งปวงครับ
ท่านประธานครับผมไพบูลย์นิติตะวัน
และเพื่อนสสพรรคพลังประชารัฐ
เราจะโหวตเห็นด้วยกับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนครับ